แต่ที่แน่เรื่องนี้ต้องเตือนกันอีกแล้วนะคะ
ขับรถขับราระมัดระวังกันให้ดีค่ะ

ต้องเปิดไฟกระพริบให้เห็นชัดเจน

แต่เขาเปิดไฟกระพริบแล้วนะมันเป็นตอนกลางคืนนี่แหละ
แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาค่ะ
แล้วไม่รู้ว่ามองไม่เห็นหรือยังไรนะคะ
พุ่งชนอัดท้ายกระบะอย่างจัง
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
คุณผู้ชมขออภัยกลางวันนะคะ

แล้วก็จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยก็มีการเปิดไฟกระพริบ
นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์พุ่งมาแล้วชนอย่างจังเลยนะคะ

พอชนเสร็จปุ๊บรถล้มแล้ว

สภาพก็คือคอหักนะคะ
แขนขาซ้ายผิดรูปแล้วก็เสียชีวิตทันที

ผู้ตายชื่อว่านายนิธิพลแซ่ตัน
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอำเภอลำลูกกา

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาเนี่ยคือ

ทะเบียนสองขอไข่บใบไม้สองแปด

ทะเบียนสองทอผู้เท่าสอเสือ

จังหวัดปฐุมธานีร่วมกับเจ้าหน้าที่
อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง